ก็ขอความช่วยเหลือมาเหมือนกัน

แต่ปัญหาก็คือว่าลูกชายเนี่ยอายุ๓๒

คือน้ำหนักตัวเนี่ยสองร้อยกว่ากิโลกรัม
คือแน่นอนว่าเรื่องของระบบการหายใจ
คนที่น้ำหนักตัวเยอะคนอ้วนใช่ไหม
การหายจงหายใจเนี่ยพวกนี้จะลำบาก

ดูภาพลูกชายหน่อยนะฮะนี่เป็นบ้านพักในพื้นที่
ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
นี่คือลูกชายนะครับคือจะตัวใหญ่
แล้วติดโควิดเนี่ยบางทีโรคประจำตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญ ค่ะ
คุณแม่บอกว่ามีอาชีพค้าขาย
ส่วนลูกชายเนี่ยอายุสามสิบสองแม่อายุห้าสิบกว่า
ลูกเนี่ยติดโควิดตั้งแต่วันที่หกสิงหาคมนะยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาพาไปรักษาตัวแล้วลูกเนี่ยอาการเริ่มหนักขึ้น
ที่สำคัญก็คือน้ำหนักตัวสองร้อยกว่ากิโลกรัมนะครับโดยลูกชาย
เนี่ยป่วยตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมมีอาการไอก่อน
หายใจติดขัดมีไข้สูง
ทีแรกแม่คิดว่าป่วยตามปกติ

กลับมาบ้านอาการก็ไม่ดีขึ้น
จนวันที่หกสิงหาคมตัดสินใจซื้อชุดตรวจโควิดมาตรวจนะครับ
ปรากฏว่าเจอเชื้อโควิดนะฮะ
ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่โอ้โหคือคุณพ่อของเขานะฮะ

พ่อของผู้ชายน้ำหนักสองร้อยกว่ากิโลกรัมคนนี้
ติดโควิดอยู่แล้วเนี่ยเสียชีวิต

ตอนนี้คุณแม่บอกว่าตัวแม่เองเนี่ย
ลูกยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลยังไม่ได้เตียงเนี่ยนะ
แม่เองดูแลลูกอยู่ตอนนี้อาการก็เริ่มมึนศีรษะแล้ว
ไม่รู้ว่าจะติดโควิดจากลูกหรือเปล่าตอนนี้
เข้าไปให้เขากินยาเข้าไปเยอะ ยายาอะไรบ้างที่ที่มี
ฟ้าทลายโจรกระชายค่ะ กระชายเป็นอัดเม็ดอะค่ะ
ทลายโจรเม็ด แล้วก็ให้เขากินยาแก้ไข้พอนี้
อาการก็ เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นหายใจเองได้ค่ะพอดีได้ออก
ซิเจนมาถังหนึ่งถังเล็ก ก็เลยเอามา ใช่เมื่อวานนี้แย่หายใจแทบไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องรีบ เอ่อหาหน่วยงานมา เขาเอาออกซิเจนมาให้

ตอนนี้มีความช่วยเหลือมาก็เป็นถังออกซิเจนนะฮะแล้วก็มียา
แก้ปวดแก้ไข้สมุนไพรฟ้าทลายโจร อาการก็เริ่มดีขึ้นบ้างแต่ว่ายังไงก็ยังอยากไปโรงพยาบาลนะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็พบว่าทางโรงพยาบาลเองเนี่ยทางรองนายกอบตลำโพเจ้าของพื้นที่
ประสานมาแล้วประสานหาความช่วยเหลือให้แล้วนะครับ คือทีแรกเนี่ยทางรองนายกอบตลำโพบอกว่าความจริงเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือแล้วจะพาไปโรงพยาบาล
แต่ว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยวันนั้นไม่ยอมไปบอกว่าจะขอรักษาตัวอยู่บ้านอาจจะเป็นความเข้าใจผิดเข้าใจกันคลาดเคลื่อนเรื่องของลักษณะการไปตรวจก่อน
และให้แพทย์ประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งว่ารักษาตัวที่บ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องมีขั้นตอนแบบนั้นก่อนนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบให้ชัดว่าตกลงแล้วเขาสีเขียว สีเหลืองอ่าหรือว่าจะกลุ่มเสี่ยงไม่เสี่ยงมากน้อยขนาดไหนเรื่องของอาการหนักเนี่ยถ้าสีเขียวรักษาอยู่บ้านได้เดี๋ยวพากลัค่ะบมารักษาที่บ้านอีกทีหนึ่ง